การเขียนลายบนโอ่งมังกรมีลักษณะเฉพาะทั้งการทำและวัสดุ
โดยวัสดุที่นำมาเขียนลายนั้นจะเป็นดินเหนียวที่ผสมกับดินขาวนวดจนเนื้อดินนิ่ม
เนื้อดินส่วนลายนี้จะมีความละเอียดมาก
ซึ่งมีชื่อเรียกว่าดินติดดอก
และการเขียนลายโอ่งจะนิยมทำเป็นรูปมังกร
ซึ่งช่างเขียนลายจะมีความชำนาญในการติดลายโดยไม่ต้องร่างเป็นรูปก่อน
จะป้ายดินจากส่วนหัวเรื่อยมาจนถึงหาง
แล้วจึงใช้เหล็กหรือเครื่องมือในการตกแต่งรายละเอียดให้สวยงามมากขึ้น

วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน